นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูข่าวต่อไปเลย

เพราะว่าขันน้ำมนต์ที่นี่นะบอกเลยว่าฮือฮามาก

ครั้งนี้เอ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง

เออคำชโนธนี่ต้องไปเพราะว่ามันเด็ดจริง
นี่ครับที่คำชโนธนะบอกเลย ว่าเด็ดมากเพราะว่า อะไรศิษยานุศิษย์ ไหนคะอืม
คนที่เขาเชื่อเรื่องนี้เขาต้องไปกันทุกงวด

แล้วเนี่ยไปแล้วนะไม่ได้ไปมือเปล่า
ต้องไปกราบไหว้ขอพร
นี่แหละครับมันเป็นโค้งสุดท้ายไง
น้องใบตองอารมณ์เหมือนแข่งฟอร์มูล่าวัน
เมื่อวานโค้งสุดท้ายวันนี้คือทางตรง
ที่จะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยเพราะฉะนั้นต้องไปส่องนี่
ขันน้ำมนต์ที่อัดแน่นไปด้วย
คุณภาพของน้ำตาเทียน จริง โอ้โหไม่มีไม่มีจุดอื่นๆลอยอยู่เลย
คุณใบตองเห็นก็จริงแต่คุณผู้ชมเขาเห็นไม่ชัด
ผมจัดการเอาภาพที่ชัดมาให้คุณผู้ชมได้ดู
แล้วเราลองเล็งลองพิจารณาดูด้วยกันว่าข้างในนั้นมันเป็นอะไร
ยกมือสาธุด้วยนะคุณผู้ชมนะให้ดูกันหน่อยเป็นยังไงเนี่ยฮะ

ดิฉันไม่เคยเดาอะไรแบบนี้ออกเลยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเขาก็ตีความกันไปนะครับเป็นหลายตัวเลข
ผมไม่ขอพูดแล้วกันเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่
คุณคิดว่าเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องของการลงทุน

การลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงคุณผู้ชมเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วต้องมีสตินะคะ

เออ นี่แหละครับอืม เอา จริงๆก็ไม่เห็นเนาะ ว่ามันเป็นตัวเลขยังไงมันก็คดเคี้ยวคดเคี้ยวเหมือนกันทุกอ่างทุกขันเลยอะ ครับ